เราตามกันมาเนี่ยโอ้โหเก้าวันเต็มเลยนะคะ

นาที สิบห้า วินาทีที่ฉันจำขึ้นใจเลย

ตลอดทั้งเก้าวันเนี่ยบุคคลที่เราเห็นหน้าจอมากที่สุด

จะมีท่านผู้ว่าไปดูทุกหน่วยงานที่เขากำลังทำงาน
คือท่านวางแผนคุมงานบริหารงานจัดการต่าง
รวมถึงออกมาแถลงให้ข้อมูลแต่เพียงผู้เดียว

สยบทุกดราม่าที่มีมาในโลกโซเชียลนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกันหน่อยดีไหมคะว่า
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนค่ะ
จะไม่รายงานใครทั้งสิ้น แต่ใครจะทำงาน วันนี้พร้อมทำงานทุกนาที ให้คิดว่าเขาเป็นลูกเรา
หัวหน้าหน่วยถ้าไม่อยู่ ผมรายงาน
ไม่ใช่ต้องอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกคนเปลี่ยนมือได้
มีลูกน้องที่ไว้ใจได้อยู่ตลอด
ไม่ใช่ผมต้องเดินตามตลอด

กี่ชีวิตก็ตามทุกชีวิตมีค่าหมดเหมือนลูกเราหมด
จากคลิปวิดีโอนี้ทำให้เกิดวลีที่สะท้อนให้เห็นถึงความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดของพ่อเมืองเชียงราย นายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัด
หลังติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
และเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ในฐานะพ่อเมืองจังหวัดเชียงราย
จะมีหน้าที่บัญชาการเพื่อช่วยทั้ง สิบสาม ชีวิต
ให้ออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
ซึ่งจากภาพที่เห็นตลอด เก้า วันของการช่วยเหลือที่ผ่านมา
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านนี้

ปฏิบัติภารกิจไปพร้อมกับทีมช่วยเหลือทุกทีมอย่างไม่หยุดหย่อน
เพราะด้วยหัวใจที่มองว่าทุกวินาทีมีค่า
จนสร้างความประทับใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ
หากย้อนดูประวัติของผู้ว่าเชียงรายท่านนี้
ต้องบอกว่าดีกรีไม่ธรรมดา
การศึกษาจบปริญญาตรีถึงสี่ใบ

จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
พ่วงด้วยปริญญานิติศาสตร์บัณฑิต
และประกาศนียบัตรกฎหมายการที่ดินและทรัพย์สิน
เทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจ

มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
นอกจากนี้ยังมีปริญญาโท
สาขาวิศวกรรมสำรวจและสารสนเทศภูมิศาสตร์
จากมหาวิทยาลัยโอไฮโอสเตจ
สหรัฐอเมริกาอีกด้วย

ท่านโตมาจากกระทรวงมหาดไทย
รับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีทำแผนที่

ที่ปรึกษาด้านวิศวกรรมสำรวจกรมที่ดิน
และผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย
ก่อนจะได้รับตำแหน่งแต่งตั้ง
ให้มาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ด้วยคำสั่งหัวหน้าคอสช.
เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อย
ซึ่งนับจนถึงวันนี้หนึ่งปีกว่าแล้ว
ที่นายนรงศักดิ์ได้นั่งเก้าอี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
และตลอดเวลาที่ทำงานในตำแหน่งนี้
ทั้งข้าราชการและประชาชน
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าท่านเป็นคนตรงไปตรงมา
ปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน

ทั้งการไม่เซ็นอนุมัติให้เทศบาลนครเชียงราย
ก่อสร้างอนุสวรีช้างคู่บารมีพญามังรายที่ริมแม่น้ำกก
เพราะเป็นพื้นที่ลุกล้ำแม่น้ำและส่อทุจริต
รวมทั้งโครงการสร้างตุง สัญลักษณ์กลางเมืองเชียงราย
ที่ใช้งบประมาณถึง ห้าสิบ ล้านบาท
เพื่อให้นำงบไปใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้
ให้เรานะครับเพราะฉะนั้นกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่มีกำลังใจให้กับทีมของเรามาตลอดสิบวันกราบขอบพระคุณทุกคนครับ และเมื่อสิ้นเสียงคำแถลง
เชื่อว่านี่ถือเป็นข่าวดีที่คนไทยทุกคนรอให้วันนี้เกิดขึ้น
นายนรงศักดิ์โอสธนากร
พ่อเมืองผู้เป็นแม่ทัพใหญ่และทุกหน่วยงาน
ทุกทีมที่ต่างเฝ้าปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถตลอด เก้า วัน
กับภารกิจการค้นหาที่เต็มไปด้วยอุปสรรคครั้งนี้
น่าจะเข้าไปนั่งในใจคนไทยได้ไม่น้อย

ก็คงเป็นการได้ส่งทั้ง สิบสาม ชีวิตกลับบ้านหาครอบครัวได้อย่างปลอดภัย
ตั้งทรัพย์ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ครบจริงๆนะคะสำหรับปฏิบัติการครั้งนี้
แล้วก็เชื่อว่าคนไทยทุกคนนี่แหละเป็นหนึ่งท่านที่เราอยากจะขอบคุณสำหรับ ปฏิบัติการครั้งนี้นะคะอืม